อากาศในพื้นที่ภาคเหนือกันหน่อยโอ้โหอย่างที่บอกว่าวิกฤตมากทีเดียว
ใช่ค่ะโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ของโลกมันไม่น่าภูมิใจนะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมที่ส่งมาเนี่ยนะคะบอกว่าคือตอนนี้
ปกติแล้วในอำเภอเมืองเชียงใหม่มองไปที่ด้านบนสักนิดนึง
จะเห็นดอยสุเทพ แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะคะ ถูกต้อง ครับ
พื้นที่อื่นเป็นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะที่เชียงใหม่ส่งเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะคะ
อยู่ในระดับที่มีผลต่อสุขภาพทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะคะ
แม้ว่าเช้านี้จะมีค่าลดลงจากเมื่อวานนี้คือลดลงครึ่งหนึ่ง
แต่สรุปสุดท้ายแล้วมันก็ยังอันตรายอยู่ดีนะคะ
เว็บไซต์ Air Visual นะคะมีการจัดดัชนีคุณภาพอากาศเมืองต่างๆทั่วโลก
โมงเช้าที่ผ่านมาค่ะนี่คืออัปเดตล่าสุดนะคะ
รองลงมาค่ะเป็นโปแลนด์เนปานและคูเวตตามลำดับนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะระดับมลพิษในอากาศที่เชียงใหม่ถือว่าลดลงจากวันก่อนนะคะ
เมื่อเช้านี้ที่บอกไปเจ็ดโมง
ลดลงเหลือสองร้อยสี่สิบสองเนี่ยนะคะก็ถือว่าลดลงครึ่งหนึ่งแหละ
แต่ว่าสภาพอากาศฝุ่นละอองขนาดเล็กในจังหวัดเชียงใหม่
ยังคงอยู่ในขั้นวิกฤตและน่าจะวิกฤตต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะ

ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยอาจจะช่วยได้แต่ก็ไม่ได้ช่วยเยอะนะ
แต่อย่างน้อยก็บรรเทาได้ในบางวันนะคะ
กรมควบคุมมลพิษรายงานสภาพอากาศหกโมงเช้าเมื่อวานนี้
ขออภัยนะคะหกโมงเช้าที่ผ่านมา
พื้นที่ที่เกินมาตรฐานอยู่นอกจากที่เชียงใหม่แล้วเนี่ยนะคะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองพะเยา จังหวัด ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน เชียงราย และเชียงใหม่
เป็นจุดซึ่งอยู่ใกล้ๆกันมีปัญหาลักษณะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นประชาชนในพื้นที่ที่บอกไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ
พยาวลำปางลำพูนแม่ห้องศรเชียงรายและเชียงใหม่ระมัดระวังตัวเองป้องกันตัวเอง
เป็นห่วงเพราะว่าจะถึงสงกรานแล้วเนอะจะมีคนไปเที่ยวนะฮะ
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลกันบ้างว่าเขาโพสต์กับเรื่องของฝุ่นละอองไว้อย่างไรนะครับ ค่ะ
ระบุว่าอยู่ในโรงพยาบาลวัดจันทร์จังหวัดเชียงใหม่
นี่คือโรงพยาบาลนะ แล้วคิดดูคนป่วยสิจะเป็นยังไงนะฮะ
ฝุ่นในห้องมันอยู่ที่แค่สามสิบกว่า
ตื่นมาโอ้โหตกใจมีเลือดอะคุณผู้ชม
มีเลือดออกมาครับตกใจมากแล้วไปดูค่าฝุ่นเปิดดูเนี่ย
โอ้โหเปิดประตูบ้านออกไปนะนึกว่าหมอกนึกว่าหมอกแต่ไม่ใช่มันคือฝุ่น
แล้วก็ในภาพเนี่ยเขาบอกว่ามีค่าที่เขาตรวจวัดได้เนี่ย
สูงถึงสี่ร้อยห้าสิบสามอะ มันเยอะมากนะ นะคือหายใจมันจะมันลำบากอะนะครับ
มาดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะจากจังหวัดเชียงรายเนี่ย
คลิปนี้นะคะเขาบอกเป็นช่วงเช้าถนนในอำเภอแม่สาย
จะเห็นว่ามองไปไกลเนี่ยปกติฟ้ามันต้องเป็นสีฟ้าใช่ไหม
เขาบอกว่าดูฟ้ามันหม่นยังไงก็ไม่รู้เป็นสีเทาเป็นสีเหลือง
แล้วมองดูน่าจะเต็มไปด้วยฝุ่น
บทบังทัศนวิสัยในการขับขี่รถยนต์
ผู้โพสต์ระบุว่าต้องสูดหายใจเอาฝุ่นพวกนี้เข้าปอดทุกวันแบบจำยอม
เพราะไม่สามารถจะหนีไปไหนได้นะคะ
วิธีป้องกันนะคะก็คือสวมหน้ากากอนามัย
เบื้องต้นก่อนป้องกันตัวเองนะคะ